ที่นครสวรรค์ค่ะมีกล้องวงจรเนี่ยจับกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ตอนชายคนนี้ทำทีเหมือนกันเลือกจะไปซื้อทอง แล้วก็วิ่งเลยเดี๋ยวลองดูค่ะ อ๋อ ค่ะ
พนักงานทำอะไรไม่ถูกเลยได้แต่ตะโกนบอกโจรปล้นทองอืม
แล้วคือเสียงดังกันไปหมดเลยเพราะว่าพนักงานก็ผู้หญิงก็โวยวาย
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แหละค่ะคนร้าย
สูงนะคะใส่กางเกงยีนเสื้อแขนยาวสีเทาหมวกแก๊ปสีเทาอย่างที่บอกว่าทำทีนะทำทีทำทีเนี่ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วอันนี้อันนี้เป็นกล้องด้านข้าง อ่า อ่าค่ะ
เหมือนจะมาซื้อทอง อะถอยทองสักเส้นสองเส้นสิน้อง อ่า
หยิบมาให้พี่ดูหน่อย อะบาทสองบาทว่ากันไป ค่ะ
ก็บอกว่ามาที่ร้านคุณผู้ชมอันนี้เป็นร้านทองอยากมีตังค์นะคะ
ก็เขาก็มาดูตอนแรกเนี่ยก็บอกนะว่าขอดูทองสองบาทหนึ่งเส้น
พนักงานแจ้งราคาไปอะสามหมื่นกว่าบาทอะพี่
พี่เขาบอกว่าตังค์ไม่พอเอางี้เดี๋ยวพี่ไปปรึกษาแฟนก่อนแล้ว
ค่ะ พนักงานเหมือนจะมีเซนส์บางอย่างอาจจะดูข่าวเยอะ อะอันนี้ อา เออ

หลังจากเขาเดินออกไปที่บอกจะไปปรึกษาแฟน

แต่ตอนที่เขาไปอะค่ะเหมือนกับพนักงานผู้หญิงเขาบอก
เฮ้ยมันไม่น่าไว้ใจ
เอาอย่างนี้ไปบอกเพื่อนพนักงานชายในร้านว่า

ตามไปดูว่ามันมีเหมือนในข่าวหรือเปล่า
ที่แบบว่ามาจอดรถติดเครื่องทิ้งเอาไว้

พนักงานชายตามไปค่ะคอยเฝ้าสังเกตการณ์
จนกระทั่งคนร้ายเดินกลับมารอบสอง

ทีมงานเพลย์ภาพตอนที่เขากำลังดูสร้อยจะวิ่งอีกทีนะ

รอบนี้เปลี่ยนเป็นเดี๋ยวขอเป็นเส้นหนึ่งบาทแล้วกัน อ่า ค่ะ

พอจังหวะพนักงานคุยกันเท่านั้นแหละ
ก็ไปหยิบหนึ่งบาทมาให้เขาดูหนูก็ยังถือท้องอยู่หนูก็ยังไม่ได้ล้างให้เขา เหมือนเขาประมาณ
เตะไปที่ขาเขาครับเขาก็เตะไปผมก็ดึง

เป็นไงเขาวางแผนกันไปขั้นเป็นตอนนะคะ
แล้วนายโจรคนนี้ล่ะชื่ออะไรยังไง
ชื่อว่าในฝนก็รับสารภาพแหละ
ตัวเองเป็นคนงานใช้งานก่อสร้างถนน

เขาบอกเขามาทำงานที่ได้สองสองเดือนแล้วแหละ
ก็ขึ้นรถไฟมาจากสถานีช่องแคร์
มันลงที่สถานีบ้านตาคลี

มันก็ห่างจากที่เนี่ย สามสี่ กิโล

แล้วมาก่อเหตุเพราะอยากจะเอาเงินไปใช้

ตำรวจก็เอาตัวเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ติดคุกไปตามระเบียบนะคะ

มีสงครามอยู่รัสเซียยูเครนท้องพุ่งใช่ไหม

รูปร่างทั้งอะไรอะเขาเรียกอะไรครบสามสิบสอง
ยังดีนะที่เขาจับตัวได้ทันควันเลยนะคะ